เจาะประเด็นในช่วงนี้นะคะ ไปดูเรื่องของสถานการณ์
หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวและซึนามิในอินโดนีเซีย
ซึ่งตอนนี้ทางการอินโดนีเซียยืนยันยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ศพแล้ว
ส่วนทางด้านของผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็มีชะตากรรมที่ยากลำบากเพราะว่ายังขาดแคลนทั้งน้ำ
แล้วก็อาหารนะคะที่มีไม่เพียงพอ
ก็เลยทำให้เกิดเหตุจราจนย่อมขึ้นค่ะ

เรือประมงเหล่านี้เดิมอยู่ในทะเล
แต่จากความรุนแรงของคลื่นซึนามิที่เชื่อว่าอาจสูงถึง หก เมตร
ทำให้เรือจำนวนมากถูกพัดขึ้นมาเกยบนฝั่ง
ภาพเหล่านี้เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาแล้วหลังเหตุซึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อย
และยังเป็นอนุสรณ์จนถึงทุกวันนี้
ถ้าเรือลำใหญ่ยังไม่อาจต้านทานคลื่นยักษ์ได้
ข้าวของอื่นๆเช่นรถยนต์หรือต้นไม้ก็คงมีสภาพไม่ต่างกัน
สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของเมืองปาลูบนเกาะสุลาเวสีของอินโดนีเซีย
ภาพแสดงให้เห็นเมืองสภาพยับเยิน
เปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลังเกิดสึนามิเมื่อวันศุกร์
สึนามิที่ขนาดผู้เชี่ยวชาญยังมองว่าเกิดขึ้นได้ยาก
เพราะเป็นผลจากแรงสั่นสะเทือนแนวนอน
แตกต่างจากปกติที่สึนามิจะเกิดขึ้น
จากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกในแนวตั้ง
ขณะเดียวกันยังมีข้อสันนิษฐานที่เป็นไปได้ว่า
ซึนามิรอบนี้อาจเกิดจากดินถล่มในทะเล
และด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่ในทะเลห่างไกล
ทุนตรวจจับสึนามิที่ถูกนำไปลอยในทะเลห่างฝั่งระยะไกล
จึงจับความรุนแรงได้ไม่มาก
ขณะเดียวกันแผ่นดินไหวในรอบแรก
ยังทำให้สัญญาณการสื่อสารมีปัญหาด้วย
ความเสียหายในเมืองปาลูนำมาซึ่งความยากลำบากของผู้รอดชีวิต
ที่ต้องอยู่ในสภาวะขาดแคลน
ชาวบ้านจำนวนมากนำรถยนต์รถจักรยานยนต์ไปต่อแถวรอซื้อน้ำมัน
หลายคนยังนำแกลลอนติดมือมาด้วย
หวังนำน้ำมันกลับบ้านให้มากเท่าที่จะมากได้
เพราะเชื้อเพลิงคือหนึ่งในสิ่งที่จำเป็นที่สุดตอนนี้
แม้แต่ปัจจัยสี่อย่างน้ำสะอาด
ก็ยังเป็นสิ่งที่ผู้ประสบภัยต้องแบ่งกันให้พอประทังชีวิต
ชาวบ้านคนหนึ่งเปิดใจถึงสภาพที่เกิดขึ้น
โดยวิจารณ์ไปถึงรัฐบาลที่ไม่ได้เข้าไปให้ความช่วยเหลือเพียงพอ Pada saat kita sudah kena bencana, pada saat kita kita ada ada problem.
เช่นเดียวกับผู้ประสบภัยที่เมืองดงกลา
แม้จะไม่ได้เสียหายรุนแรงจากซึนามิเหมือนเมืองปาลู
แต่ความเสียหายจากแผ่นดินไหวทำให้ชาวบ้านที่นั่นเดือดร้อน
พวกเขาวิจารณ์รัฐบาลและเรียกร้องไปถึงนายโจโควิโดโด
ประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
ให้เข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ดงกะลาด้วย
เพราะในตอนนี้ทุกคนอยู่ในสภาพหิวโหย
ไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้ว
มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในเมืองปาลูด้วย
จนเจ้าหน้าที่ต้องยิงแก๊สน้ำตาระงับสถานการณ์ จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน